ลงไปที่จังหวัดตรังกันหน่อยคุณผู้ชมผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าโอ้ยทนไม่ไหวแล้ว
สามีนะชอบทำร้ายร่างกายขี้หึงดุดาทะเลาะเป็นประจำ
ล่าสุดเธอบอกว่าสุดจะทนแล้ว เอาปืนลูกโม่น่ะ ค่ะ
รัวยิงสามีหมดโม่เลยครับ เสียชีวิตเลยแล้วก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
อุ้มลูกน้อยวัยสิบเอ็ดเดือนอยู่ในอก เขาบอกว่ามันสุดจะทนแล้ว ค่ะ
มันไม่ไหวแล้วอะนะฮะก็เลยตัดสินใจแบบนี้อะ
เอาไงเอากันนะฮะตำรวจสพหนองจุดไปตรวจสอบเหตุการณ์
มีการยิงกันเสียชีวิตที่บ้านพักหมู่เจ็ดตำบลหนองตรุษ
อำเภอเมืองตรังนะฮะที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียว
ข้างห้องเก็บของไปพบศพนายจามรึกอายุสี่สิบสามปี
เจ้าของบ้านนอนเสียชีวิตอยู่สภาพเนี่ยนุ่งแต่กางเกงขาสั้นตัวเดียวนะฮะ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกโม่จุดสามแปดเข้าที่แผ่นหลังห้านัดหน้าท้องอีกหนึ่ง
รวมเป็นหกนะครับนะฮะผู้ก่อเหตุก็คือเป็นภรรยา
แล้วมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอายุสามสิบสามปี
หลังก่อเหตุอุ้มลูกอายุสิบเอ็ดเดือนรอมอบตัวกับตำรวจเนี่ย
ขออนุญาตเบอร์ภาพนะครับนะฮะแล้วก็ปืนลูกโม่จุดสามแปดที่ยิง
นะฮะเขาบอกว่าเป็นปืนของพ่อนะฮะเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าเขารวมหมดแม็กซ์เลย
หกนัดเนี่ยนะฮะสอบสวนเขาบอกว่าคือผู้ตายเนี่ย
มีอาชีพทำสวนยางพาราอยู่กับภรรยากับลูกนะฮะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณสองร้อยเมตรนะครับทีนี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
ชอบดื่มเหล้าดื่มเสร็จปุ๊บอะทะเลาะกับเมียหาเรื่องเมียหึงหวง
อย่างนั้นอย่างนี้ชอบคิดว่าจะไปปัญญาให้ชายคนอื่น
ลงมือทำร้ายร่างกายบ่อยครั้งนะฮะภรรยาเคยหอบลูกหนีไปบ้าน
พ่อแล้วครั้งหนึ่งนะต่อมาผู้ตายพยายามไปง้อ
อะเดี๋ยวผมจะกลับตัวเป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้อะแล้วก็บวชด้วยนะ
บวชเสร็จปุ๊บจะกลับตัวเป็นคนดีไงอ๋อศึกออกมาได้สามเดือน
ภรรยาก็เห็นว่าอ่าบวชมาแล้วน่าจะกลับตัวกลับใจ
ขึ้นแหละก็ กลับมาอยู่ด้วยหอบลูกหอบเต้ากลับมาอยู่
สักพักหนึ่งนิสัยเดิมกลับมาดื่มสุราเอะอะโวยวาย
ทำร้ายร่างกายเมียอีกแล้วครับเมื่อวานครับคุณผู้ชม
นายจารึกก็ดื่มเหล้ามีปากเสียงกับเมียหนักขึ้นหนักขึ้น
ลูกน้อยไปหลบบ้านพ่อตานะบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
แล้วนายจารึกเนี่ยตามไปรังควานครับทุบประตูทุบกระจกบ้านแตกไปหมดแล้วก็กลับไปที่บ้าน
หลังจากนั้นช่วงเที่ยงนะฮะเจ้าตัวย้อนกลับมาอีก
กลับมาหาภรรยาที่บ้านนี้แต่ครั้งนี้ภรรยาบอกว่าไม่ไหวแล้วนะ
ทนไม่ไหวจริงไปเอาปืนของพ่อเนี่ยออกมากระหน่ำยิงไปหมดโม่เลยหกนัด
ทำให้นายจารึกวิ่งหนีออกมานอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้แหละครับ นะฮะ
เมืองต้นพนักงานสอบสวนสพนตุดก็คุมตัว
ภรรยาซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปสอบปากคำแล้วแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แต่ที่มันแย่กว่านั้นคือลูกอายุสิบเอ็ดเดือนขาดทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ